เรามาตามหาหลวงปู่ถาวรกันหน่อย
นะครับหลวงปู่ถาวรถาวโร
นะครับอายุหกสิบสองปีหายตัวไปเนี่ยวันนี้เจ็ดวัน
ใช่ค่ะตามหากันเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
นะคะสิ่งสุดท้ายที่เจอคือเจอจีวอนกับเจอรอยเท้า
นี่ตั้งแต่วันแรกนะคาดว่าจะลงไปในแม่น้ำโขงหรือเปล่านะครับ
แต่ก็ไม่เจอนะตอนนี้นะ ถ้าท่านลงไปในแม่น้ำนะจมน้ำ
หรือว่าเกิดอะไรขึ้นจนมรณภาพไปแล้วเนี่ย
โอ้โหแต่มาถึงวันนี้ก็ยังไม่เจอร่าง
ใช่ค่ะคือโยมแม่ของท่านก็ยังเชื่อว่าน่าจะยังมีชีวิตอยู่เชื่อแบบนี้
แต่ชาวบ้านบางส่วนบอกว่าอาจจะมรณภาพไปแล้วอาจจะตกลงไปในแม่น้ำโขง
แล้วก็ในแม่น้ำโขงจะมีบางจุดที่เป็นน้ำวนแล้วก็มีถ้ำ
ไม่แน่ใจว่าร่างไปติดอยู่ในถ้ำใต้น้ำหรือเปล่า
มันมีความเชื่อส่วนตัวของทางหลวงปู่เขาด้วยนะหลวงปู่ถาวรนะนะท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราไล่เรียงให้นะฮะเราตามให้นะครับเรื่องนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะครับ
เรื่องของหลวงปู่ถาวรเนี่ยหลวงปู่ถาวรอายุหกสิบสองปีนะครับทุกผู้ชมครับ
หายไปอย่างปริศนานะครับหายไปอย่างไร้ร่องรอย
นี่เจ็ดวันแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
คือทีมข่าวของเราเนี่ยนะครับ ลงพื้นที่อยู่นะ
แล้วก็เนี่ยฮะ จะเห็นว่าผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ตามคณะของคนที่เขาพยายามค้นหาไปด้วยนะครับ
เราเนี่ย เริ่มต้นนะครับ ด้วยการเตรียมของจากวัดป่าห้วยหมากใต้อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
แล้วก็ออกเดินทางไปที่ริมแม่น้ำโขงนะครับ นี่ฮะพอไปถึงนี่วันนี้เราก็ไปขึ้นเรือนะครับ
แต่วันนี้ต้องมีพิธีขอเข้ามาแม่น้ำโขงก่อนนะครับโดยอาจารย์เปี๊ยกปากเปียกนะนี่เป็นชื่อของอาจารย์เขานะ นะ ค่ะ
อาจารย์เปี๊ยกปากเปียกนะครับที่วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปด้วยนะครับ
อาจารย์เปี๊ยกปากเปียกเป็นหมอธรรมจากสุรินทร์มาทำพิธีให้นะครับ นี่ฮะแล้วก็ลงเรือไปแล้วนะครับ
เป็นพิธีบอกกล่าวขอเข้ามาบูชาพระแม่คงคาและพญานาค ต้องไปทำกลางลำแม่น้ำโขง
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราติดตามไปด้วยนะครับในการออกค้นหาวันที่เจ็ด
ปฏิบัติการค้นหาหลวงปู่ถาวรถาวโรวัยหกสิบสองปี นี่ฮะ นักข่าวเราก็ไปดูนะฮะ
การทำพิธีกรรมกลางแม่น้ำโขงเลยแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ จุดทูบบอกกล่าวนะฮะ
อาจารย์เปี๊ยกปากเปียกนะครับ บูชาพระแม่คงคาและพญานาคกลางลำน้ำโขง
โดยอาจารย์เปี๊ยกนะครับได้จุดธูปสามสิบหกดอกพร้อมกับกรวยใบตองดอกไม้ขันห้าขันแปด
นี่ฮะแล้วก็ใช้ลอยกลางแม่น้ำโขง เอาไปลอยตรงจุดที่พบจีวรกับรอยเท้าของหลวงปู่ถาวร
จีวอนกับรองเท้าเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำ แต่ว่าล่องเรือออกไปกลางแม่น้ำเลย
แล้วก็ไปทำพิธีตรงนี้ คืออาจารย์เนี่ย บอกว่าได้สวดคาถาด้วยนะครับ
ทำพิธีบอกกล่าวพญานาคแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแม่น้ำโขง
ขั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในลำน้ำโขงอยู่เทิงบกและเทิงน้ำ
ขั้นเพิ่นจมน้ำก็ขอความเมตตาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นำขึ้นมาให้พบร่าง
ถือว่าลูกหลานมาขอขมาแทนเพิ่น
คารวะท่านทั้งหลาย เปิดทางให้ในเด้อซะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับเป็นบรรยากาศตอนที่ได้กล่าวขอเข้ามา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์กลางลำแม่น้ำโขงนะครับ
แล้วจะมีอยู่ช่วงหนึ่งฮะอาจารย์ก็นิ่งไปสักพักหนึ่ง
หลังจากนั้นก็หยิบกลวยใบตองหยิบทูบเทียนดอกไม้ขึ้นมานะครับ
ขันห้าขันแปดด้วยรวมแล้วสิบสามกรวยนะครับ
แล้วปล่อยลงแม่น้ำโขงนี่ฮะ ปล่อยให้ลอยไปนะครับ
เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อนะครับของคนในพื้นที่
ในการติดตามหลวงปู่ถาวรถาวโรอายุหกสิบสองปีนะฮะ อาจารย์ป๊อกนะ
ครับทุกผู้ชมครับอาจารย์ป๊อกปากเปียกนะครับ เป็นหมอธรรมจากจังหวัดสุรินทร์นะครับที่มา
พิธีกรรมในการขอเข้ามาที่แม่น้ำโขงเนี่ยเป็นการขอเข้ามาพญานาคและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งอำเภอโขงเจียมนะครับจุดพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถือเป็นอำเภอที่อยู่ติดกับทางศปลาวนะครับมีแม่น้ำโขงกั้นอยู่เท่านั้นนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นพื้นดินที่ติดกับทางฝั่งศปลา

บ่แม่นเจ้าไปหลับหลงนอนหลับบ่ได้สติ ก็ให้เจ้าได้ขึ้นมามีสติได้ น่าเออ
จากนั้นคนขับเรือได้พาทีมข่าวของเรานะครับ แล้วก็ทีมค้นหาด้วยขึ้นไปค้นหาบนฝั่งตรงจุดที่กรวยใบตองกรวยดอกไม้เนี่ยชี้ไป ที่บริ ค่ะ
ผาวิ่งตรงนี้ฮะ ที่หมอป๊อกเขาตะโกนเรียกหลวงปู่ถาวรเมื่อสักครู่นี้ นี่ครับทุกผู้ชมครับจุดนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรากับทีมที่ค้นหาแล้วก็ญาติญาตินี่ก็ขึ้นไปกันนะครับ มีชาวบ้านห้วยหมากใต้คนที่ขับเรือเนี่ยพาอาจารย์ป๊อกหมอธรรมไปทำพิธีกลางแม่น้ำโขงนะครับ
เขาบอกว่าแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมกรวยดอกไม้มันชี้มาที่ถ้ำผาวิ่ง ซึ่งคนขับเรือเนี่ยที่ชื่อนายสถิตบอกว่า
ถ้ำผาวิ่ง เคยเป็นที่ที่หลวงปู่ถาวรเคยมาปฏิบัติธรรมนะครับ
แล้วตั้งใจอยากสร้างวัดบนถ้ำแห่งนี้แต่สุดท้ายสร้างไม่ได้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาต
เนื่องจากเป็นเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ
หลวงปู่ถาวรก็เลยย้ายไปจำวัดอยู่ที่วัดป่าห้วยหมากใต้แทนนี่นะฮะ
ก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมกลวยถึงชี้มาทางนี้นะครับ
นอกจากนี้นะครับนายสถิตบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเขาเคยขับเรือมาหาของป่า

ตาข่ายเนี่ยมันพันกับหัวเรือ

แล้วเรือกับเครื่องเรือเนี่ยจมลงไปในน้ำ
แต่ตัวนายสถิตกลับลอยขึ้นมาเหนือน้ำ

คือพอจมแล้วยังไม่ทันได้ว่ายน้ำเลยอะ
เรือก็จมเครื่องเรือก็จมแต่ตัวเขาลอยขึ้นมา
ก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแม่น้ำโขงเนี่ย

เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า หากหลวงปู่ถาวรจมน้ำแถวนี้นะ
นี่เจ็ดวันแล้วนะ คือป่านนี้เนี่ยยังไงน่าจะลอยขึ้นมาแล้วนะ
เอาเป็นว่าจากการมาค้นหาแถวนี้นะครับทุกผู้ชมครับที่ทีมค้นหาชุดนี้เนี่ยออกเดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับ
วัดป่าห้วยหมากใต้วัดของหลวงปู่ถาวร
ทำพิธีกลางลำน้ำโขงมีกลวยนะครับที่ใช้ทำพิธีเนี่ย
ชี้มาทางถ้ำผาวิ่งตรงนี้ ไปหากันแล้วไม่เจอนะฮะไม่เจอนะครับ
แต่ว่าคุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่นะฮะ
ยังติดตามอยู่นะครับในการที่จะตามหาหลวงปู่ถาวรกับคณะของผู้ค้นหาเขา
ค่ะคือชาวบ้านและคนใกล้ชิดของหลวงปู่ถาวรเนี่ยก็พยายามทำทุกวิถีทางนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของความเชื่อด้วยเพื่อที่จะให้เจอนะคะ
คือตัวโยมแม่เนี่ยบอกเลยว่าขอให้เจอเถอะจะเจอในลักษณะที่มรณภาพไปแล้ว
หรือถ้ายิ่งยังมีชีวิตอยู่ก็ยิ่งดีแต่ขอให้เจอ
คือคนในพื้นที่เขามีความเชื่อเรื่องของพญานาคกันจริงนะคะ
เมื่อวานนี้ยังเพิ่งเล่าให้ฟังไปเองว่าเขาเชื่อว่ากุฏิของหลวงพ่อเนี่ย
หลวงปู่ถาวรเนี่ยที่ไปสร้างเอาไว้บนเขาอะค่ะ
เหมือนกับไปโบกปูนปิดถ้ำที่เป็นทางเข้าออกของพญานาค
ถึงขั้นต้องลื้อกุฏิกันตามความเชื่อว่าจะได้ตามหาหลวงปู่ถาวรเจอ
แล้วก็มีความเชื่อซึ่งท่านเจ้าอาวาสวัดป่าห้วยหมากใต้เป็นคนให้ข้อมูลนะคะ
พระครูประหลัดอดีศักดิ์อัคธรรมโม ท่านบอกแบบนี้นะคะ
ท่านบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยก็ได้มีการไปวิปัสสนากรรมฐานที่กุฏิบนเขาของวัด
เหมือนหลวงปู่ถาวรเนี่ยลงมาเล่าให้ฟัง
วิปัสนาเสร็จลงมาเล่าให้ฟัง
แล้วก็มาต่อว่าเป็นแบบนี้สามวันติดต่อกัน
เหมือนไม่พอใจที่ท่านมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่กุฏิตรงนี้
คืนวันที่แปดกันยายนหลวงปู่ถาวรก็ขึ้นไปวิปัสนาที่กุฏิตรงนี้อีก
แล้วนิมิต เห็นพญานาคเจ็ดเสียนมาต่อว่าไม่พอใจ
พ่นพิษพ่นไฟใส่นี่นะคะ
ก็มาเล่าให้ท่านเจ้าอาวาสฟัง
เก้ากันยายนหลวงปู่ถาวรนำดอกไม้ทูบเทียนขันห้ามาขอขมา
ท่านเจ้าอาวาสแล้วก็บอกว่าผมมาขอขมา
ไม่รู้ว่าทำอะไรผิดหรือล่วงเกินหรือเปล่า
ก็เลยโอ้โหเห็นผู้ชายรูปร่างใหญ่ตัวดำเลยมาหานิมิตเห็นพญานาคเจ็ดเศียรมาต่อว่า
ท่านเจ้าอาวาสก็เลยบอกหลวงปู่ถาวรไปว่า
แล้วมาขอขมาผมทำไม ผมอายุพรรษาน้อยกว่า ไม่น่าจะมีอะไรหรอก
นี่นะคะครับจากนั้นประมาณห้าทุ่มเก้ากันยายน
แต่ช่วงตีสี่ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันที่สิบกันยายนแล้วเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านที่ออกหาปลาไปเจอจีวรไฟฉายและรอยเท้าอยู่ริมแม่น้ำโขงหลังป่าช้าห่างจากวัดไปประมาณสามกิโลแล้วก็ไม่เจอหลวงปู่ถาวรอีกเลย ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยถ้าเราจะ สังเกตเนี่ยก็คือมีหมอธรรมที่มาทำพิธีให้ก็อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ก็คือหมอป๊อกหรือว่าอาจารย์ป๊อกปากเปียกนะฮะที่มาจากสุรินทร์นะครับ นอกจากล่องเรือไปกลางลำน้ำโขงทำพิธีขอเข้ามาพญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปเจอถ้ำถ้ำหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ
มาตรงนี้ด้วยนะครับเมื่อเช้านะฮะที่คุณปิยชาติเดินทางไปด้วยเนี่ย ไปที่ถ้ำยื่นตรงนี้ชื่อถ้ำยื่นนะครับอยู่ใกล้ๆกับวัดป่าห้วยหมากใต้วัดของหลวงปู่ถาวรนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ตามไปด้วยนะครับก็ไปดูว่าเอ๊ะเขาจะทำพิธีอะไรยังไงกันในการที่จะค้นหาหลวงพ่อถาวรให้ได้เนี่ยนะ
ก่อนจะถึงหน้าถ้ำนะครับทางมันลำบากหน่อยนะครับต้องเดินผ่านป่าฮะไปถึงหน้าถ้ำเนี่ยพบว่าปากถ้ำมันไม่ใหญ่มากนะครับ
สิทธิ์ที่ปากถ้ำหวังว่าจะได้ค้นหาหลวงปู่ถาวรเจอ

ขวานี่คือภาพในถ้ำนะฮะเพราะว่าหลวงปู่ถาวรเนี่ย
ท่านเคยเข้ามานั่งวิปัสนาในถ้ำแห่งนี้นะ
เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่อยู่ในแม่น้ำไม่ได้ลงแม่น้ำโขงไป
คืนนั้นท่านบอกว่าฝันเห็นพญานาคมาบอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก่อนจะหายตัวไปถ้าไม่อยู่ไม่ได้ลงแม่น้ำโขง

เนี่ยฮะถ้ำนี้ฮะก่อนจะเข้าไปเนี่ยจุดทูบสามสิบหกดอกนะครับ
แล้วกล่าวขอเข้ามากันก่อนนะครับก่อนจะเข้าไปเดี๋ยวท่านฟังนะฮะ
ขออนุญาตท่านเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าน้อง
เจ้าคล่องเจ้าบึงตลอดถึงพระแม่โพธิศพพระแม่คงคาพระแม่ธรณี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสถานที่แห่งนี้ข้าพุทธเจ้าบ่มีเจตนา
สิบ กันยายน สิเห็นในสภาพใดก็ขอให้เห็นในเร็ววันนี้
นี่ฮะแล้วก็เข้าไปในถ้ำกันนะครับทุกผู้ชมครับ
อาจารย์ป๊อกก็มุดเข้าไปในถ้ำปากทางเข้าถ้ำนี่มันไม่ใหญ่นะ
ต้องมุดเข้าไปยิ่งมุดก็ยิ่งแคบยิ่งมืด เหมือนภาพที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ
แต่ว่าเขาก็ค่อยกันไปนะ จากเดินจากก้มนี่ต้องเป็นคลานนะครับ
อาจารย์ป๊อกบอกว่ายังไงก็ต้องเข้าไปดูร้องเรียกหาหลวงปู่ถาวรนะครับ
แล้วก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตลอด บอกว่าขอให้เจอขอให้เจอหลวงปู่ถาวรให้ได้
นำพ่อแม่เจ้าก็คือนำ ท่านได้ยินเสียงกูเอิ้นเชิญเด้อชื่นขึ้นเมื่อ อย่าไปหลงป่าหลงสน
ได้ยินบ่ขันอยู่นี่ก็ให้มา อยู่ป่าก็ให้มาอยู่น้ำก็ให้มา
นี่ฮะคือเขาหากันหลายชุดนะฮะออกปฏิบัติการแยกย้ายกันค้นหานะครับ
สปลาวเนี่ยพื้นที่ลำน้ำโขงเนี่ยเขาจะเชื่อเรื่องพญานาค

อาจารย์ป๊อกเนี่ยตอนมุดเข้าไปในถ้ำเนี่ยมุดเข้าไปเห็นอย่างนี้สิบเมตรนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็ตามไปนะครับ
อยู่ลูกศิษย์อาจารย์ป๊อกที่เป็นผู้หญิงที่ท่านเห็นน่ะนะ

มีลักษณะเหมือนกับมีอาการเหมือนกับมีอะไรมาเข้าร่าง
เธอก็ร้องตะโกนแล้วก็นอนเลื้อยอยู่ในถ้ำ
เลื้อยเข้าไปในถ้ำอะ คือจนอยู่ในถ้ำไม่ได้
ต้องรีบออกมาข้างนอกถ้ำกันอะนะฮะคือช่วงนี้โอ้โหนะครับ
คือเสียงมันจะค่อนข้างจะเบาหน่อยนะคุณปิยชาติ
ก็เข้าไปด้วยนะครับแต่ก็ยังพอได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ท่านดูแล้วกันฮะ ดอกคุย ผู้เฒ่าไข่ขนาตุ้ยเหล่าอะป้องเคยจิ้วชู้กูกับป่ะ เป็นอย่างคือสิมา
นี่จะมีเสียงผู้หญิงร้องอยู่ไกล
นี่ฮะคือคลิปที่ได้ยินเนี่ยเหมือนกับอาจารย์ป๊อกเนี่ยจะบอก

ก็จะบอกลักษณะแบบภาษาแปลกนะ
เหมือนกับบอกว่าเออเนี่ยมาตำลูกตำหลานทำไม
คือมาเข้าร่างลูกเข้าร่างหลานทำไม

เราก็ได้คุยนะครับตอนที่ออกมาเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
พอมันเกิดอาการลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเขาต้องรีบออกมากันแล้วนะ
เข้าไปลึกประมาณสิบเมตรเนี่ยพอออกมาก็ถามนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้ครับที่คลานแล้วก็มุดเข้าไปในถ้ำ
แล้วมีอาการลักษณะเหมือนอะไรเข้าร่างแล้วก็เลื้อยเนี่ยนะครับ
เธอชื่ออำพรนะ เธอบอกว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าตอนที่คลานเข้าไปด้านในถ้ำ
รู้สึกเหมือนกับมีอะไรมาบังคับทำให้ควบคุมตัวเองไม่ได้
ก็นอนเลื้อยเลื้อยแล้วก็กรีดร้องออกมานะครับ
ก็เลื้อยไปตามพื้นดินนี่แหละ
แล้วตลอดเวลาในช่วงนั้น เหมือนมีคนมากระซิบอยู่ข้างหูนะ
นี่ฮะเราทำเป็นภาพลักษณะ การ์ตูนจำลองเหตุการณ์ด้วย
เธอบอกมีคนมากระซิบข้างหูบอกว่าเนี่ยเป็นถ้ำของเขานะ
มากระซิบข้างหูว่าถ้ำเขาถ้ำเขานะครับ
คือลักษณะเหมือนกับเป็นพญานาคสีดำที่เธอบอกเธอเห็นนะ
พญานาคสีดำมากระซิบข้างหูเหมือนกับจะบอกว่าอย่ามายุ่ง
นี่ถ้ำเขาถ้ำเขานะครับ
ก็เลยเชื่อว่าถ้ำนี้เนี่ยต้องเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์
แล้วหลวงปู่ถาวรเคยมานั่งวิปัสสนามาปฏิบัติธรรมนะครับ
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะมีทางเชื่อมลงไปในแม่น้ำโขงก็ได้
เพราะตอนเข้าไปข้างในถ้ำเนี่ยมันไปเจอทางแยกในถ้ำอีกสองทาง
แบบว่ามันมันทนไม่ได้แห้งครับ

เพิ่นบอกว่าเป็นเป็นถ้ำกูอิหยัง
เป็นหอมของกูเป็นทางผ่านของกูอย่างประมาณนี้ค่ะแล้วก็
คือจั่งร่างกายเจ้าของอยากอยากเลื่อยเลย อยากเลื่อย
ตลอดหน้าอกสิแน่นแน่น
คุณปิยชาติก็ถามอาจารย์ป๊อกต่ออาจารย์ป๊อกคนทำพิธีเลยนะครับ
อาจารย์ป๊อกนี่ฮะอาจารย์ป๊อกบอกว่าโอ้โหนี่ไม่ได้ว่าเกี่ยวกับอะไร
ว่ามาลบหลงลบหลู่อะไรนะ ที่มาเข้าถ้ำเนี่ยคือมาหาหลวงปู่ถาวร
การจุดทูปบอกกล่าวการบูชาต่างก็ทำเพื่อขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่ใช่ลบหลู่ที่ลูกศิษย์ผู้หญิงเข้าไปแล้วก็มีอาการผิดปกติอะ
เหมือนกับเลื้อยไปเลื้อยมาเหมือนกับเจอพญานาคเนี่ยก็แล้วแต่ความเชื่อนะ
ซึ่งมันมีทั้งคนเชื่อคนไม่เชื่อนะครับวันนี้ก็แค่มาพิสูจน์นะครับว่า
หลวงปู่ถาวรจะอยู่ในถ้ำนี้หรือเปล่าก็เท่านั้น
ก็ในเมื่อทุกคนเชื่อว่ามันเป็นอาถรรพ์นาคาราชเพราะเราก็อยากพิสูจน์ว่า
นาคาราชในเมื่อท่านศรัทธาต่อศาสนาท่านจะมายุ่งเกี่ยวกับการหายตัวไปของหลวงตาถาวรได้ยังไง
คือไม่อยากให้โยงเรื่องแบบนี้เข้าด้วยกันคนเชื่อก็มีคนไม่เชื่อก็มี
อย่างที่น้องเขาเกิดอาการเมื่อกี้มันก็เป็นอาการที่มันไม่มีใครบอกได้ว่าเขาร้องขึ้นทำไม ครับ
เอาละค่ะมาค่ะตามหาหลวงปู่ถาวรกันต่อนะคะวันนี้ทีมข่าวของเราไปหลายจุดเลยนะคะ
ไปคุยกับกลุ่มชาวบ้านโขงเจียมในยอดชายแก้วแสงเป็นลูกศิษย์วัดค่ะ
พาทีมข่าวของเราเดินสำรวจถ้ำนะคะ
ถ้ำนี้ชื่อว่าถ้ำยื่นอยู่ห่างจากวัดห้วยหมากใต้ประมาณกิโลครึ่ง
อยู่ติดกับห้วยหมากใต้ลำห้วยที่เชื่อมไปสู่แม่น้ำโขงอะค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่หลวงปู่ถาวรเคยเข้าไปนั่งปฏิบัติธรรมอยู่บ่อย
เป็นไปได้ว่าหลวงปู่ถาวรอาจจะมาจำวัดอยู่ที่ถ้ำตรงนี้นะคะ
ก็เลยไปค้นหากันที่ถ้ำ พอไปถึงเนี่ยไปดูลักษณะของถ้ำค่ะ
ก็เป็นก้อนหินขนาดใหญ่เลยนะคะปากถ้ำเป็นป่าไผ่
ปากถ้ำก็กว้างประมาณเมตรครึ่งได้ความลึกของถ้ำประมาณ ห้าถึงหก เมตร
โถงด้านในสูงเมตรเดียวค่ะทีมข่าวเนี่ยต้องมุดต้องคลานคือยืนไม่ได้นะคะในถ้ำตรงนี้
ข้างในเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เจอจอมปลวก เดี๋ยวคุณผู้ชมลองสังเกตจอมปลวกนี้ดูนะคะ นะถอย
ว่าคล้ายพระพุทธรูป ว่าคล้ายพญานาคหรือเปล่านี่ค่ะ จอมปลวกนี้นะคะ ครับ
ชาวบ้านที่พาทีมข่าวของเราเข้าไปบอกสังเกตดูสิคล้ายพระพุทธรูปเลยคล้ายพญานาคเลย
แล้วก็มีกระสอบปุ๋ยสีฟ้าค่ะ กระสอบปุ๋ยอันนี้ค่ะคาดว่าหลวงปู่ถาวรใช้นั่งวิปัสสนา
นี่นะคะ มีตะข่ายแต่ตะข่ายไม่รู้ว่าเป็นของใคร แล้วก็ในถ้ำมีค้างคาวอยู่ด้วยค่ะ
หลวงพ่อเนี่ยแกก็เข้ามานั่งวิปัสสนานั่งทำสมาธิภายในถ้ำอย่างนี้ ซึ่งความสูงของถ้ำเนี่ยประมาณสูงประมาณสักหนึ่งร้อยเซนติเมตร
แต่ด้วยความที่หลวงพ่อเนี่ย แกสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร ซึ่งต่ำซึ่งเตี้ยกว่าตัวทีมข่าวแกก็อาจจะนั่งได้ครับโดยหัวอาจจะยังไม่ถึงซึ่งแกก็จะนั่งอยู่ในลักษณะเนี้ย
บรรยากาศภายในนั้นตรงนี้เย็นมาก เย็นมาก เย็นมากเรายังไม่เจอยุง สักตัวหนึ่งนะครับ ความลึกของถ้ำเนี่ยนะครับ เนี่ย ยิ่งมองเข้าไปเนี่ย ลักษณะเพดานถ้ำเนี่ยก็จะต่ำลงต่ำลงต่ำลงนะครับ ความยาวก็ประมาณ ห้าถึงหกเมตรครับ จากตรงจุดที่ที่เรานั่งอยู่
นอกจากนี้นะคะทีมข่าวของเราพบว่าที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำอะค่ะ จะมีช่องอยู่หนึ่งช่องแยกออกไปจากถ้ำนะคะช่องนี้เนี่ยความกว้างประมาณหกสิบเซนติเมตรแล้วก็มีก้อนหินยื่นออกมาขวางครับ
ชาวบ้านที่พาทีมข่าวของเราไปก็บอกว่าตรงนี้เป็นทางเดินของพญานาคค่ะ ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าที่บริเวณผนังถ้ำที่เป็นหินนะคะ อือหือ
ชาวบ้านบอกว่ามีร่องรอยคล้ายตัวพญานาคเลื้อยผ่าน แต่ไม่รู้ว่าเลื้อยผ่านช่องตรงนี้แล้วเนี่ย จะไปทะลุตรงไหนนะคะ ครับ
ในยอดค่ะลูกศิษย์หลวงปู่ถาวรบอกว่าคือหลวงปู่ถาวรเนี่ยท่านก็จะมาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำตรงนี้อยู่บ่อยนะคะ
ชาวบ้านเองไม่กล้าเข้าไปเพราะเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของพญานาคเคยเจองูสีดำค่ะตัวใหญ่มากนะคะ
แต่งูไม่เคยทำอะไรหลวงปู่ถาวรเลย ดังนั้นการหายตัวไปอย่างปริศนาของหลวงปู่ถาวรเนี่ยช่วงแรกๆในยอดบอกว่าฝันเหมือนกัน
ฝันเห็นหลวงปู่ถาวรมาบอกว่าให้ไปช่วยหน่อยถูกก้อนหินทับร่างเอาไว้สถานที่ในฝันเนี่ยนะคะคล้ายในถ้ำเลยอะค่ะ
เมื่อเช้านี้ตอนที่นั่งอยู่หน้าบ้านก็ได้ยินเสียงเหมือนพระถาวรเดิน แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงของพระถาวรเรียกลูกชาย
ในยอดบอกผมหันไปดูนะได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นอะไรเลยนะคะก็เลยคิดว่ายังไงเนี่ยพระถาวรอาจจะยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่รู้จริงๆว่าอยู่ตรงไหนค่ะ
ชาวบ้านเขาไม่กล้าเข้าไปมันเห็น น่ากลัวมันเคยมีชาวบ้านเขาเจองูใหญ่

ไม่ไม่ทำไม่ทำ เราเห็นว่าพระอาจารย์เฮ้ยหลวงพ่อแก เคย

แกเจองูจงอางนี่ไม่ทำอะไรแก ไม่ไม่ทำไม่ทำอะไร
ค่าน้ำมันลดตอนตีช่วง
เดือนสามเดือนสี่นี้เราจะเห็นลอยลงน้ำ
ไปคนละฝั่งทางกับถ้ำ
มันจะมีรูเข้าประมาณสามสี่รู

เมื่อเช้านี้ได้ยินเสียงปู่มาเรียก
ผมไม่ได้นอนนะนั่งนั่งอยู่ตอนนั่งอยู่ประมาณหกโมงหกโมงเช้า ครับ เรียกลูกผมอะเรียกไอ้น้องเป๊ปน้อง ประมาณกี่โมง นั่งอยู่ มาเรียกในลักษณะไหน
เสียงเนี่ยตับตับตับมาอย่างเงี้ยก็ยืนเรียก ซึ่งเป็นเสียงฝีเท้าเนี่ยเป็น
เสียงเสียงปู่แน่นอนเสียงเสียงพูดก็เสียงปู่ผมจำได้
ไปฝันว่าเขาบอกให้ไปช่วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย ไปไม่ได้อย่างเงี้ยก็ในมัน
เหมือนจะมีหินทับเข้าไปอยู่
ก็ขยับไม่ได้เลยขยับได้แต่ปากเนี่ย
คิดว่าหน้าปู่น่าจะไปบอกบอกมาบอกให้ไปช่วยนะครับ
ตรงถ้ำนั่นแหละแถวถ้ำเนี่ยเจ้าที่เป็น
เจ้าที่ปิดตาไว้แล้ว
ดวงตาไว้นะ ครับ แล้วพี่คิดว่าท่านยังมีชีวิตอยู่

ส่วนทางด้านของนางโอลาบุญทันหมอจ้ำหรือว่าหมอธรรมประจำหมู่บ้านนะคะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเหมือนกันเธอเล่าว่าเธอเนี่ยเป็นลูกหลานพญานาค
แต่ก็ไม่เคยสื่อสารกับพญานาคสำหรับกรณีของพระถาวร
เชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับพญานาคเพราะพญานาคไม่ทำร้ายพระ
ว่าน่าจะเป็นสาเหตุอื่นค่ะเพราะเท่าที่เห็นพระถาวรเหมือนมีอาการทางประสาท
เคยไปอยู่วัดอื่นหลายครั้งอยู่ไม่ได้จนเธอกับแม่ของพระถาวรต้องรับกลับมาอยู่ที่วัดแห่งนี้
ท่านผู้ชมครับ ที่ค้นหาตามความเชื่อ ตามความศรัทธาอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ
ส่วนนี้ฮะภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เป็นปฏิบัติการค้นหาทางน้ำนะครับ
ล่องเรือหาคือพูดง่ายก็คือ ดูว่าจะเจอหลวงปู่ถาวรไหม
เผื่อท่านมรณภาพแล้วศพจะลอยขึ้นมาอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
คุณปิยชาติคงถิ่นก็ไปนะครับ เรือลำนี้เนี่ยหาตลอดลำน้ำโขงวันนี้นะครับ
พระครูประหลัดอดีศักดิ์อัคธรรมโมจ้าวาดวัดห้วยหมากใต้
ท่านลงเรือค้นหาไปด้วยนะฮะนี่ฮะนั่งอยู่ข้างหน้าเรือเนี่ยหัวเรือเนี่ย
นี่คือจ้าวาดวัดนะครับจ้าวาดวัดห้วยหมากใต้
ไปหาตลอดลำน้ำโขงเลยนะครับบางช่วงอาสาขับเรือช่วยด้วย
เพราะว่าชาวบ้านกับลูกศิษย์วัดเองก็เหนื่อยก็ล้าหากันมาหลายวันนะครับ
วันนี้ก็ไปค้นหาตามแม่น้ำโขงนะครับตั้งแต่บ้านห้วยหมากใต้
ไปถึงบ้านเวิร์นบึกอำเภอโขงเจียมนะครับที่อุบลรัชธานีนะครับ
คือที่บ้านเวิร์นบึกเนี่ยอยู่ในจุดสุดเขตประเทศไทยแล้วนะฮะ
ไปหากันทั้งวันนี้สี่กิโลเมตรกว่านะฮะ ตลอดลำน้ำที่ไปตรงช่วงนี้นะครับ
กิโลเมตรกว่า แต่ไม่พบนะฮะไม่พบร่างไม่พบหลวงปู่ถาวรเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสภาพแบบไหนอะไรยังไงก็ตามนะครับ
ทางเจ้าวาดวัดห้วยหมากใต้บอกว่าพอหาวันนี้อีกก็ไม่เจอเนี่ย
ทีนี้ก็ยังไม่มั่นใจแล้วว่าเอ๊ะตกลงหลวงปู่ถาวร ท่านจะจมแม่น้ำโขงมรณภาพไปแล้วหรือเปล่า ค่ะ
นี่ก็ผ่านมาตั้งเจ็ดวันแล้วหาทั่วหมดแล้วตามลำน้ำโขงเนี่ยในจุดที่คิดว่า เออน่าจะลอยไป
แล้วก็ ถ้าเกิดมรณภาพก็ศพก็น่าจะโผล่ขึ้นมาแล้วนะ ก็ไม่เจอ หรือ ท่านอยู่บนฝั่ง ค่ะ
อันนี้เจ้าวาดวัดท่านบอกนะฮะจะเป็นไปได้หรือเปล่า ไปหลบนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งหรือเปล่า
อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ เจ้าวาดวัดห้วยหมากใต้นะครับบอกว่าแม้ความหวังจะริบหรี่นะครับ
มาติดตามข่าวพระลูกชายทุกวัน
นะแล้วก็เชื่อว่าพระลูกชายเนี่ย

หรือถ้าเกิดจมน้ำมรณภาพไปแล้วเนี่ย
ก็อยากได้ร่างของพระลูกชาย

ชาวบ้านกับลูกศิษย์วัดก็เลยจะหาต่อ
จะหาจนกว่าจะเจอณวันนี้จะยังไม่ยุติการค้นหา
วันที่เจ็ดแล้ววันนี้ไร้ร่องรอยไม่ไม่เจอเลย ตรงนี้ก็ถึงจุดสุดท้ายแล้ว หมู่หมู่บ้านสุดท้ายของประเทศไทย
ติดเขตประเทศลาวตัวนี้เป็นวังวนขนาดใหญ่ของบ้านวนบึก
ถ้าด้านหลังของเราก็จะเป็นประเทศลาวแล้ว ก็ถือว่าสุดเขตแล้วตอนนี้
คือเหมือนอย่างที่เราไปคุยกับชาวบ้านหรือชาวประมงไม่มีใครเห็นเลย
ไม่มีใครเห็นเลยไม่มีร่องรอยเลยไร้ร่องรอยไร้วี่แววมีชาวบ้าน
พอลงดูยังก็ไม่มีกลิ่นอะไรก็ไม่เจออะไร นี่ฮะ
ท่านเจ้าวาดบอกหาจนสุดเขตประเทศไทยนะครับ
ไม่เจออะไรเลยนะครับ คุณปิยชาติได้ถามชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะครับ
ที่เวิร์นบึกนะฮะสุดเขตประเทศไทยครับ นายประสาทพึ่งป่าอายุห้าสิบสามปีนะครับ
ชาวบ้านเวิร์นบึกนะครับบอกว่าตั้งแต่วันที่ได้ข่าวว่าหลวงปู่ถาวรหายไปเนี่ย
ชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาก็ช่วยกันตามหานะ ช่วยกันตามหาช่วยกันสังเกต
ตามแม่น้ำนะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับคือหวังว่าจะเจอหลวงปู่ถาวร
หรือถ้าท่านมรณภาพไปแล้วในแม่น้ำ ก็เผื่อจะมีศพท่านลอยขึ้นมาเหนือน้ำ
แต่ก็ไม่เจอ แล้วปกติเนี่ยถ้ามีคนจมน้ำเสียชีวิตแถวบ้านห้วยหมากใต้
ก็คือแถววัดที่หลวงปู่ถาวรอยู่เนี่ยนะ ศพมันจะลอยมาเนี่ย
ก็จะลอยมาแถววังน้ำวนที่บ้านเวิร์นบึกนี่แหละ
ที่วันนี้เจ้าวาดนั่งเรือไปอะนะ ซึ่งเป็นจุดที่แม่น้ำโขงเนี่ยกว้างที่สุดแล้ว
แล้วมันเหมือนกับเป็นจุดพักศพไปในตัวมันจะเป็นจุดน้ำวน
แถวนี้มันจะเหมือนจุดที่ว่าศพจะลอยมาแล้วก็จะมาวนวนแล้วก็จะถูกพัก
แล้วก็พัดเข้าฝั่งอยู่แถวนี้นี่แหละแต่เจ็ดวันที่ผ่านมาชาวบ้านแถวเวิร์นบึก
ไม่มีใครเจอหลวงปู่ถาวรเลยนะฮะ จะเป็นคนหาปลา
คนมาวางข่ายดักปลาตลอดลำน้ำโขงไม่มีอะไรผิดปกติ
ลอยมาติดข่ายดักปลาเลยนะก็เลยไม่รู้ว่าหลวงปู่ถาวร
ท่านจะจมน้ำมรณภาพหรือไม่ หรือ ถ้าจมน้ำมรณภาพจริงๆ
ศพลอยมากลางคืนก็อาจจะเป็นไปได้ที่ไม่มีใครเห็น
แล้วศพลอยไปนู่นแล้ว ข้ามไปฝั่งสปปลาวแล้ว
ชาวบ้านแถวเวิร์นบึกบอกก็อาจจะเป็นไปได้
แต่ชาวบ้านแถวนี้เขาก็เจอชาวประมงฝั่งสปปลาวกันอยู่นะ
เวลาข้ามกันไปข้ามกันมาเจอกันไปเจอกันมาเนี่ย
ทางฝั่งลาวก็ไม่มีใครเจอศพลอยน้ำนะ ไม่มีเจอเลยนะ
ถ้าเกิดเป็นพระแล้วเป็นศพลอยน้ำเป็นพระขึ้นมา
ยังไงก็ต้องรู้เพราะว่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะไรเนี่ย
ก็ต้องไม่เหมือนคนทั่วไปแต่ก็ยังไม่มีใครเจอ
นี่หลายมื้อแล้วบ่เห็นรอยมาเลย ครับครับแปลกผมว่าแปลกแค่ว่านอกจากเป็นศพเพิ่นจะฟูขึ้นยามกลางคืนนะครับ อาจจะ ท่านมันต้องติดต่อทั้งลาวไปคือช่วงนี้มันก็ยากโควิด แต่ก่อนก็ก็เที่ยวมากเลยสอบถามเขาหรือเขาอาจจะโทรมาบอกนะครับ แม่นครับ ว่าพ้อศพลอยมาจากฝั่งไทย นี่นะคะคือชาวบ้านก็
บอกว่าแปลกแปลกจริงเจ็ดวันแล้วยังไม่เจอยังไม่เจอเลยนะคะ
ประวัติของหลวงปู่ถาวรเนี่ยค่ะคือเดิมเนี่ยชื่อว่านายถาวรลีลาวง
เริ่มบวชตอนอายุสามสิบสี่ค่ะที่วัดลำทหารจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อปี สองพันห้า
แล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้นานกว่าสิบปี
ระหว่างที่ตัวท่านบวชก็ออกตามหาแม่ไป
ก็เรื่อยเลยค่ะเพราะว่าพลัดพรากกับแม่ยี่สิบกว่าปี
สุดท้ายเจอแม่ แม่มีสามีใหม่ที่บ้านนาโพอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานี
ก็พาแม่เดินทุดงมาที่เขาน้อยอำเภอโขงเจียม
แล้วก็มาจำวัดที่วัดป่าห้วยหมักใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันน่ะนะคะ
ทีนี้ค่ะมาย้อนดูไทม์ไลน์ลำดับเหตุการณ์ก่อนหลวงปู่ถาวรจะหายตัวไปนะคะ
จากการสอบถามท่านเจ้าอาวาสได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
หลวงปู่ถาวรเนี่ยมาจำวัดทีแรกก็ไม่ได้มีความผิดปกติอะไร
ก็ทำวัดปฏิบัติไม่ขาด ฉันมื้อเดียวนั่งวิปัสสนากรรมฐาน
วันละ สามถึงสี่ ชั่วโมงอยู่ในกุฏิด้านล่าง
เดือนสิงหาคมขึ้นไปวิปัสนาที่กุฏิบนเขา แล้วก็บอกว่าอยู่ไม่ได้
เพราะมีคนตัวดำรูปร่างใหญ่จะมาทำร้าย เห็นคนตัวดำรูปร่างใหญ่แบบนี้สามวันติด
กันยายนก็ลงมาถือศีลอดอาหารหกกันยายนฝันเห็นพญานาคเจ็ดเสียน
กันยายนมาขอขมาเจ้าอาวาสว่าไม่รู้ล่วงเกินอะไรไปหรือเปล่า
กันยายนสี่ทุ่มกล้องวงจรปิดบันทึกภาพหลวงปู่ถาวรเดินกลับจากบ้านแม่
ต่อมาช่วงกลางดึกหลวงปู่ถาวรมาบอกลาเจ้าอาวาส
ว่าจะขึ้นไปวิปัสนาที่กุฏิบนเขาแล้วก็หายตัวไปเลยนะคะ
ตอนเช้าสิบกันยายนไปเจอจีวอนและรอยเท้า
นี่คือลำดับเหตุการณ์ก่อนที่หลวงปู่ถาวรจะหายตัวไปค่ะ
นี่ฮะ ก็เป็นภาพเนี่ยฮะที่เห็นท่านอะนะ สุดท้ายแล้วตรงเนี้ยนะครับ

ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราได้คุยกับนางสาวหนูแดงนะครับ
นางสาวหนูแดงแสงราชอายุสามสิบหก สามสิบหกปีนะครับ
นี่คนนี้ฮะที่คุณปิยชาติไปนั่งคุยด้วยนะครับ
เป็นหลานสาวหลวงปู่ถาวร
หลานหลวงปู่ถาวรเนี่ยบอกว่า สามวันก่อนที่หลวงปู่จะหายไปนะ
หลวงปู่เนี่ยโทรมาหาเธอ
บอกว่าให้ไปรับย่าก็คือแม่ของลุงปู่ถาวรเนี่ย
บอกให้ไปรับย่าเนี่ยให้อยู่ด้วยหน่อย
ไปรับย่าให้อยู่ด้วยนะครับ
โดยบอกว่าจะไปปฏิบัติธรรมที่วัดลำทหารที่กาญจนบุรีนะครับ

ตอนนั้นนางสาวหนูแดงบอกว่าก็ยังแปลกใจอยู่
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเข้าพรรษาอยู่

ที่วัดห้วยหมากใต้เนี่ยที่อุบลรัชธานีเนี่ยนะครับ
ก็ยังคิดว่าเออสงสัยหลวงปู่พูดเล่นมั้ง
จึงไม่ได้ไปรับย่าให้มาอยู่ด้วย

หลานสาวของหลวงปู่ถาวรบอกกับเรานะครับ
บอกว่าหลวงปู่ถาวรเนี่ย
ท่านเนี่ยคิดว่าท่านเนี่ยเป็นพญานาค
เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นลูกหลานของพญานาค
หลวงปู่ถาวรเคยบอกกับหลานสาวว่า
เป็นลูกหลานพญานาคเพราะ
แม่ของหลวงปู่ถาวรมีเชื้อสายมาจากทางฝั่งสปปลาวนะฮะ
แล้วแม่เนี่ยก็ฝันเห็นพญานาคบ่อยครั้ง
เมื่อแม่เนี่ยมีเชื้อสายพญานาค
ท่านก็ต้องเป็นลูกหลานของพญานาค

ตอนที่อยู่ที่วัดลำทหารที่กาญจนบุรีนะฮะ
หลานสาวบอกว่าหลวงปู่ถาวร เคยเดินลงน้ำมาแล้วนะ

บอกว่าจะไปปฏิบัติธรรมในเมืองบาดาน

ก็เลยไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยอยู่ดีก็บอกไว้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วก็เคยชวนคนอื่นด้วยนะคะว่าไปด้วยกันไหม
จะไปปฏิบัติธรรมที่เมืองบาดาน
ก็เลยไม่รู้ว่าที่หายไปเนี่ยคือเดินลงแม่น้ำโขงไปหรือเปล่า

ให้มารับยาไปอยู่ให้มารับยากลับไปบ้าน
ให้มารับเลยไม่ต้องรอว่าญาติจะกลับหรือไม่กลับให้

ก็เลยว่าทำไมเป็นอะไรหรือเปล่า
แกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแกจะไม่อยู่แล้วแกจะกลับไปเมืองกาลแกบอกก็เลย
ก็เลยไม่คิดว่ามันผิดปกติที่แกจะหายไป

บ่อย ใช่ คิดว่าแกน่าจะตั้งใจไป

เพราะว่าแกสั่งไว้แล้วว่าให้มารับย่าไปกลับบ้านไปอยู่ด้วย

เหมือนว่ามันเหมือนว่าแกปรุงแล้วแก

นี่ฮะตอนนี้ครอบครัวหลวงปู่ถาวรก็มาอยู่ที่นี่กันหมดอะ
มารอฟังข่าวกันทุกวันนะครับคุณผู้ชมครับ

เราได้คุยกับน้องสาวของหลวงปู่ถาวร
น้องสาวชื่อนางวิทูลอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ

บอกว่าพอทราบข่าวพระพี่ชายหายตัวไปเนี่ย

มาที่วัดห้วยหมากใต้เนี่ยนะครับ
คือให้สัมภาษณ์คุณปียชาติอยู่เนี่ยนะ
นางวิทูลเนี่ยพูดไปพูดมา
ร้องไห้นะครับทุกผู้ชมครับ

น้ำตาซึมไหลออกมาเลยนะครับ
คือเธอบอกว่าแม้ว่าเธอจะไม่ใช่น้องสาว
ร่วมสายเลือดแท้นะ

ในฐานะเป็นผู้มีพระคุณนะฮะ

ห่วงใยดูแลทุกคนในครอบครัวนะครับ
ตอนที่เธอลำบากก็มีพระพี่ชายนี่แหละ
ยื่นมือให้ความช่วยเหลือทุกอย่าง

พระพี่ชายจะหายตัวไปอย่างลึกลับเป็นปริศนา

ห่วงพระพี่ชาย
แม่กินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว แม่เนี่ยพูดทุกวัน

อยากให้พระพี่ชายเนี่ยเจอสักที

ก็เป็นผู้มีพระคุณนะเนอะ
แต่แกอยู่บ้านแต่แกช่วยเหลือหลายอย่างตอนพี่ลำบากแกก็ดูแลลูกให้นะ
จ้ะ ให้เจอกันมา ก็ประมาณ

คุณหลวงลุงกลับมา
แบบว่ากลับมาแบบไหนก็ให้เจอนะ
วันนี้นะคะคุณปียชาติทีมข่าวของเราก็คุยกับ

นางวารีลีลาอายุเก้าสิบสามแล้วอะค่ะ
คุณแม่นี่โอ้โหกินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายวัน
คุณปียชาติก็เนี่ยไปคุยไปถามไทย

ก็ไปให้กำลังใจแม่ด้วยนะคะ
แม่วันนี้ก็อ่อนเพลียมากค่ะ
กินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายคืน

ครบเจ็ดวันตรงกับวันโกน
ถ้าไม่เจอวันนี้แม่บอกว่า

น่าจะเจอนะแม่ยังมีความหวังนะคะ

รู้สึกจุกแน่น
ยังไงก็ไม่รู้ปกติแม่แข็งแรงนะ

โอ้โหเหนื่อยอ่อนเลยอ่อนล้าไม่มีแรงเลย

หรือมรณภาพไปแล้วก็ตาม
วันนี้ค่ะมีพ่อลูกคู่นึงมาหาที่บ้าน

อยู่ในน้ำยังมีชีวิตอยู่

เรื่องที่ลูกหลานที่เป็นเนร

ร่างทรงรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง
แต่อย่างน้อยก็ทำให้แม่มีความหวังนะคะ
ว่าพระลูกชายอาจจะยังมีชีวิตอยู่
และกลับมาอย่างปลอดภัย
ใช่ยังก็บ่แสบมันเขาคงเพียงให้กิน บ้าให้กิน ก็กินไป แต่มันบ่อยาก

มีคนแปลกหน้ามาสาม

มาแต่ช่องเม็กพุ่น

ไปดีแล้วไปปฏิบัติธรรม

คือการค้นหาการตามหา

ชาวบ้านก็ช่วยครอบครัวก็ตามหา
นี่เป็นภาพของเมื่อคืนที่ผ่านมา

หรือว่าเรื่องการวิปัสนากรรมฐานอะไรยังไง

แต่ดูหัวอกคนเป็นแม่นะ
แม่ของหลวงปู่ถาวรเนี่ย

นี่เป็นคณะของพระอาจารย์ลี

แล้วท่านเป็นพระอุปชาให้กับหลวงปู่ถาวรด้วย

ขอไปด้วยถามว่าไปไหน

วัดจากกาญจนบุรี

ที่วัดป่าห้วยหมากใต้ที่หลวงปู่ถาวรท่านมาอยู่ที่นี่
ก่อนจะหายไปเนี่ย ตัดสินใจเดินเข้าป่าช้าของวัดกลางดึก
ตามเส้นทางที่คาดว่าหลวงปู่ถาวรอาจจะใช้เส้นทางนี้
เดินไปที่โขดหินริมแม่น้ำโขง แล้วก็มีแค่จีวรกับรองเท้า
แล้วก็หายไปเนี่ยนะฮะ มาทำพิธีสวดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้กับเจ้าที่เจ้าทางให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ริมแม่น้ำโขง
เพื่อขอให้เจอหลวงปู่ถาวรในเร็ววัน ไม่ว่าจะเจอแบบไหนก็แล้วแต่
นี่คือท่านเจ้าวาดวัดลำทหารที่กาญจนบุรีนะฮะ
ท่านก็นำคณะไปต้องผ่านป่าช้านะ อืม แต่ว่าคุณแม่วารีเนี่ย
แม่ของหลวงปู่ถาวรวัยเก้าสิบสามปีบอกหลวงพ่อขอไปด้วย
แต่คุณแม่แข็งแรงมากนะคะ ใช่ นี่ฮะ หัวจิตหัวใจฮะ
ค่ะ ผมถึงบอกว่าเอาละเรื่องนี้เราจะเชื่อมากเชื่อน้อย
จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่หัวอกคนเป็นแม่ ใช่ดูสิคะ
ถ้ายังไม่เจอลูกเนี่ย เชื่อผมเถอะ ทำทุกอย่างทำทุกวิถีทาง
เอาใจท่านแทนตอนนี้ก็ได้ เอาใจท่านเนี่ย ค่ะ
แทนใจคุณยายวารีเนี่ยวัยเก้าสิบสามปีถ้าเป็นท่านท่านอยู่ได้ไหม
ลูกหายไปทั้งคนนะ ใช่ นี่ฮะ คุณปิยชาติผู้สื่อข่าวของเรา
ทีมข่าวของเราก็ต้องค่อยช่วยกันประคองไปด้วย
เดินมันก็ยากนะ โอ้แต่ถือว่าใจสู้และแข็งแรงจริง
คุณแม่ แล้วดูทางเดินไม่ได้ง่ายนะคะ ไปกลางดึกนะฮะ ใช่ครับ
นี่ผ่านป่าช้านะฮะเพื่อไปโขดหินริมโขงนะครับ
จุดที่คาดว่าหลวงปู่ถาวรน่าจะเดินผ่านตรงนี้หรือเปล่า
ก่อนจะลงแม่น้ำโขงไปเนี่ยนะครับ
เส้นทางก็ลำบากนะต้องช่วยกันพยุงไปนะครับ
หลวงปู่ถาวรชอบมานั่งวิปัสนาแถวนี้นะครับ
แล้วมาเจอรอยเท้ามาเจอจีวอนแถวนี้ด้วยนะครับ

บอกทักทีมข่าวเรานี่ฮะ

แม่บอกให้ดูอะไรบางอย่าง

ตอนแม่กำลังก้มกราบไปที่พื้นพอดี
ตอนกลางวัน นี่กลางคืนเข้าป่าช้าเอา ใช่ค่ะ

กลางวันเมื่อวานเนี่ยตอนที่ว่ามีร่างทรงมาทำพิธีอะไรให้อะ
ก็เดินมานี่ แล้วกลางคืนฮะ เดินผ่านป่าช้าไปทำพิธีตามที่

อุทิศส่วนกุศลบอกเจ้าที่เจ้าทางอะไรให้

ชาของหลวงปู่ถาวร ท่านมาถึงที่นี่เลยนะครับ
ที่วัดป่าห้วยหมากใต้ที่โขงเจียมอุบลรัชธานีนะ ต้องมาทำพิธีตรงเนี้ยมาสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลสวดบังสกุลนะครับ
เพื่อที่จะขอขมาเจ้าที่เจ้าทางอุทิศส่วนกุศลให้ต่างนานาเนี่ยกลางดึกด้วยนะฮะผ่านป่าช้ามาโขดหินริมแม่น้ำโขงตรงนี้
ถามว่าทำไมต้องมาแบบนี้

บอกว่าคืนก่อนหน้านี้

แต่คืนก่อนหน้านี้ก่อนจะเดินทางมาเนี่ย

มาสร้างกุฏิอยู่ริมแม่น้ำโขงมาขุดบ่อเลี้ยงปลา
แล้วเห็นมีเด็กวิ่งเล่นกันอยู่อย่างสนุกสนานนะ
มีปลาเยอะแยะไปหมดกระโดดขึ้นมาจากแม่น้ำโขง
ปลาช่อนปลาเนื้ออ่อนนี่ก็ทำพิธี
ปัดเป่านะลงคาถาอาคมอะไรให้กับคุณปิยชาติผู้สื่อข่าวของเราด้วย
จะได้ปลอดภัยเวลาออกค้นหานะฮะทีมข่าวของเราด้วย
มาที่ความฝันต่อนะท่านบอกเนี่ยฝันว่าหลวงปู่ถาวรเนี่ยมาสร้างกุฏิอยู่ริมแม่น้ำโขง
บ่อเลี้ยงปลามีเด็กวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน
มีปลาอะไรเยอะแยะไปหมดกระโดดขึ้นมาจากแม่น้ำโขง
ก็เลยให้ลูกศิษย์เนี่ย จับปลาเนี่ยไปปล่อยลงแม่น้ำ
ลักษณะแบบนี้นะครับท่านบอกนะฮะที่ท่านฝันถึง
ซึ่งหลวงปู่ถาวรเนี่ยท่านบอกว่าเริ่มบวชที่วัดลำทหารเป็นที่แรก
จำพรรษาอยู่ที่วัดลำทหารยี่สิบสามปี
ตอนที่บวชนี่ก็สามสิบกว่านะครับ
แล้วก็เคยเล่าให้กับพระอุปชานะฮะก็คือท่านเจ้าวาดวัดเนี่ย
เคยเล่าให้ฟังว่าฝันเห็นพญานาคบ่อย
มาบอกให้ศึกซะ ให้ศึกจากการเป็นพระ
ซึ่งท่านก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพญานาคเนี่ยถึงอยากให้ท่านศึก
หมายถึงตัวหลวงปู่ถาวรนะที่เล่าให้กับเจ้าวาดวัดลำทหารธิการฟังเนี่ย
วันนี้ท่านตัดสินใจเดินทางจากกาญจนบุรีมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
เพื่อมาที่นี่นะฮะที่อุบลรัชธานีมาทำพิธีอุทิศส่วนกุศล
ให้กับเจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ

คือหลวงปู่ถาวรเนี่ยท่านเข่ง

ก็ฝันว่าหลวงปู่ถาวรเนี่ย

เดี๋ยวอ้าวหลวงปู่ถาวรใครว่าตายไปแล้วยัง

มันมีปลาช่อนที่เห็นที่เห็นนะมัน
น้ำมันประมาณสัก เอ่อ

ตมาก็เอามือฟานฟานโอ้ปลาช่อนไล่ตัวนี้
แล้วก็ไปเห็นปลากายปลากายที่เขามาทำลูกชิ้นนะนะ
ตัวย่อยตัวประมาณสักยี่สิบโลอะ
มันนอนอยู่อัตมาก็จับจับปลากายเนี่ย
เอาขึ้นมาเอ๊ะมันยังไม่ตาย มันยังไม่ตาย

ท่านมีสิ่งแปลก

ท่านจะพูดเรื่องอะไรแปลกที่คน ถ้าไม่เข้าใจเนี่ย
จะหาว่าเออท่านพูดอะไรไม่มีสาระอะไรอย่างเงี้ยแต่จริง
จริงแล้วท่านเป็นพระที่มีความมุ่งมั่น
แม่ก็วิ่งบอนพ่อพญานาค ปู่ แม่นาค นาคีนาคา สาธุพ่อพญานาค
พ่อเกษมก็ดี เจ้าหน้าเกษมเป็นพ่อ ผู้ขานับถือ
ขอให้ส่งดวงวิญญาณ ต้นโตถ้าไม่ตายขอให้กลับมา
คุณผู้ชมคะก็ต้องทุกมิติแล้วค่ะเพื่อที่จะค้นหาหลวงปู่ถาวรนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อหรืออะไรก็ตาม

ที่อยู่บนเขาแล้วก็มีการรื้อเมื่อวานให้ดูภาพการรื้อไปแล้วนะคะ
ประเด็นก็คือเขาเชื่อกันว่าเป็นกุฏิอาถรรพ์
เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้หลวงปู่ถาวรหายตัวไปอย่างปริศนาแล้วก็ยังไม่เจอ
เพราะไปสร้างกุฏินี้มีการโบกปูนปิดทับทางเข้าออกของพญานาค
จนต้องทุบทิ้งอะค่ะ ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์นะคะ
เพราะว่าพระญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมที่กุฏิหลังเนี้ย ก็จะเจอก็จะฝัน
เห็นผู้ชายตัวดำเห็นพญานาคเจ็ดเซียนคือจนอยู่กันไม่ได้อะค่ะ
ก่อนหน้านี้มีพระลูกวัดมรณภาพติดต่อกันถึงสองรูปเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
พระวิชิตธิระธรรมโมอายุสี่สิบสามปีเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ลื่นล้มกระดูกซี่โครงขวาหักเสียบปอดมรณภาพ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองพระพิทักษ์ธรรมผลอายุยี่สิบเก้าปี
อยู่ดีก็หายใจติดขัดนะคะจนต้องนำส่งโรงพยาบาล
และมรณภาพในที่สุดตรวจพบว่าเป็นมะเร็งทรวงอกนะคะ
นี่ค่ะล่าสุดก็คือปีนี้แหละค่ะหลวงปู่ถาวรอายุหกสิบสอง
หายตัวไปจากวัดไม่รู้ว่าหายไปได้ยังไง
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนยังไม่เจอนะคะผ่านไปเจ็ดวัน
ในส่วนของพระวิชิตสาเหตุการมรณภาพมาจากตัวท่านเอง
ก็คือออกมาจากกุฏิเพื่อเดินวิปัสนา
อยู่ดีท่านก็ลื่นตกลงมาจากเขา
กระดูกซี่โครงขวาหักเสียบปอดมรณภาพ

ระหว่างที่ท่านปั้นพระพุทธรูปอยู่ที่บริเวณกุฏิ

ท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยหมากใต้บอกว่า
หลังจากทุบกุฏิทิ้งแล้วเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านอยากให้ทางวัด
สร้างรูปปั้นพญานาคเจ็ดเซียน
ตามนิมิตของหลวงปู่ถาวรนะคะ
ก็คือปั้นเป็นพญานาคเจ็ดเซียน
แผ่หันหน้าไปทางแม่น้ำโขง
โดยตั้งทัพพื้นที่กุฏิเดิมไปเลยค่ะอยากให้สร้างแบบนี้ลักษณะแบบนี้
ทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูเพราะหลวงปู่ถาวรเชื่อว่าถ้าทำแบบนี้นะคะ
จะแก้อาถรรพ์ความคับแค้นของพญานาคได้ แล้วก็บอกด้วยว่าโอ้โห
เมื่อวานนี้เนี่ยนะพอทุบกุฏิบนเขาเสร็จเนี่ยมีปรากฏการณ์นี้นะคะ
เมฆเคลื่อนตัวผ่านแล้วคุณผู้ชมสังเกตรูปร่างของเมฆค่ะ
คล้ายกับพญานาคเจ็ดเซียนไหมคะ หันหน้าไปทางแม่น้ำโขง
ชาวบ้านบอกเป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจมาก
ก็เลยเชื่อว่าพญานาคต้องการจะมาสื่อสารต้องการจะมาบอกกล่าวอะไรสักอย่าง
ชาวบ้านก็เลยหวังว่าอะรื้อกุฏิเรียบร้อย
ก็เห็นเมฆคล้ายกับพญานาคเจ็ดเซียนราวปฏิหารแบบนี้
หวังว่าจะเจอจะเจอร่างของหลวงปู่ถาวร
แล้วก็หวังว่าจะไม่มีเรื่องราวอาถรรพ์อะไรเกิดขึ้นอีกค่ะ
ซี่โครงกระแทกปอดตอนจัดงานศพเนี่ยอาตมาก็ก็ประดับผ้าก็ช่วยช่วยจัด
องค์ที่สองที่มรณะปีที่แล้วเนี่ยอาตมาก็จัดให้จัดจัดงานให้ อ่า องค์ที่สามที่แปลกกว่าเพื่อนคือ องค์องค์ที่สามนี่คือหลวงปู่
หายหายตัวไปเลย
ท่านหนีลงมาจากกุฏินั้นสองรอบแล้ว

ก็เคยรับปากว่าจะออกไม่ออกไม่ได้ออกสักที

ก็เลยมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยเอาออกไป
เพื่อความสบายใจของญาติโยม ท่านผู้ชมครับมันมี
อยู่เรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วด้วยนะ

ที่มาช่วยทำพิธีในวันนี้ที่เราตามภารกิจอะไรไปดูเนี่ยนะครับ

อยากรู้ว่าพญานาคมีจริงหรือเปล่านะครับ
แล้วช่วงที่เข้าท่งเข้าถ้ำอะไรไปเนี่ยก็มีน้องที่มาด้วยก็มีอาการแปลกนะครับ
ซึ่งอาจารย์ป๊อกบอกว่าช่วงที่เกิดอาการแปลกเนี่ยที่นั่งคุยกับคุณกิติศักดิ์อยู่เนี่ยนะ
น้องเขาก็พูดเป็นตัวเลขมา พูดมาสองสามตัวนะพูดไปพูดมาบ่นไปบ่นมาสองสามตัว
อะไรแบบนี้นะครับ แล้วพอกลับไปก็ยังไปฝันว่ามีพญานาคแปลงร่างเป็นผู้ชายแก่ใส่ชุดขาว
มาให้เลขอีก ซึ่งเลขก็เหมือนกับที่น้องที่เขาเหมือนกับเลื้อยไปเลื้อยมาในถ้ำเนี่ย ค่ะ
เขาพูดออกมา ก็เลยไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันวันนี้ นะฮะ ผลปรากฏว่า ออกมาเนี่ย อืม ค่ะ
ตรงกับเลขห้าเจ็ดของเลขท้ายสองตัว ของสลากกินแบ่งรัฐบาลเออ ไม่น่าเชื่อนะฮะ อืมค่ะ
ขณะที่การหาตัวไปของพระถาวรนะครับทางอาจารย์ป๊อกนะครับ
บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับพญานาค เพราะพญานาคกับพุทธศาสนาเนี่ย
ตามประวัติตามตำนาน ก็มีความสัมพันธ์เกื้อกูลต่อกันมา
ก็เลยสังเกตว่าเอ๊ะ หลวงปู่ถาวรที่หายไป
อาจจะเพราะไปลบหลู่อะไรหรือเปล่านะครับ
มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
เหมือนว่าท่านอาจจะไปหาที่ที่ท่านสบายใจอยู่หลบอยู่อย่างนี้
ถ้าตายเอาถ้าเราความเป็นจริงสองวันสามวันต้องต้องลอยแล้ว
ตามที่นักข่าวเขาเอาไปออกว่าเป็นเพราะอาถรรพ์นาคผมไม่อยากจะเชื่อ

เพราะว่านาคศรัทธาต่อศาสนาเมื่อคนที่หายไปเป็นพระ
ถ้าไปโทษว่านาคทำผมยิ่งจะไม่อยากกราบนาค
ผมก็พูดเหมือนเชิงท้าทายว่าท่านจะทำให้ผมไม่เคารพท่านเหรอ
ประมาณนี้ก็สำแดงฤทธิ์ให้ลูกหลานเห็น
ทีนี้เขาก็ยกแบบนี้ ยกอะไรครับ ยกนิ้วมือไง ครับ ห้า
แล้วก็ทำแบบนี้ก็เจ็ด ครับอันนี้ก็คือเลขแปดเขา
ทีนี้ก็ฝันว่ามีผู้ชายแก่เหมือนนาค
แต่เขาแปลงเป็นมนุษย์เขาลงไปหาผมที่สารา
เขาก็บอกว่าห้าเจ็ดนะ แค่นั้นเองเขาก็ไป
มีลูกศิษย์อีกคนนึงที่เมื่อคืนนี้ก็ไปทำพิธีนะครับ
บอกว่าตอนทำพิธีอยู่ที่กุฏิหลังเก่าของหลวงปู่ถาวรที่ถูกทิพย์
ถูกทุบไปนะครับตอนนี้ทุบทิ้งไปแล้วนะ
บอกว่าพญานาคเนี่ยมาสื่อสารกับเธอนะครับ
เห็นเป็นแสงนะครับเห็นเป็นรูปร่างลักษณะเหมือนตัวเลข
เธอก็พูดแล้วก็ทำสัญลักษณ์มือ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่าเธอมีสติดีทุกอย่าง
นี่คือภาพของเธอนะฮะที่ทำพิธีเมื่อคืนนี้ที่กุฏิหลังเก่าที่ทุบไปแล้วนะครับ
ส่วนนี่คือที่นั่งคุยกับคุณตินะคุณกิติศักดิ์นะครับ
เธอเชื่อว่าการที่พญานาคมาสื่อสารกับเธอเนี่ย
ก็เพื่อต้องการให้รู้ว่ามีพญานาคสิงสถิตอยู่ตรงนี้จริง

มันจะเป็นภาพเป็นภาพเหมือนมิติมันจะเป็นวิบวับวิบวับเหมือนแสงเป็นมาเป็นอ่า เป็นแสง
มันจะมีตัวเลขผ่านผ่านดวงตา อาจจะเป็นลูกหลาน ลูกหลานพญานาค
แล้วไปในบริเวณอื่นตรงแถวนี้
ค่ะ บริเวณแถว นี้ใช่ไหม ท่านมา สื่อนะครับ

มันจะตรงเฉพาะตรงกุฏินี้อย่างเดียวใช่ไหมครับ

เอาเป็นว่าวันนี้ยังไม่เจอนะฮะ
ยังค่ะ เดี๋ยวเราจะตามความคืบหน้าให้ต่อค่ะ ครับ